วันที่คุณยุวรรดาเจ้าของท่าเรือยุวรรดา
เอาเรือไปซ่อมให้วันนั้นใช่ไหม
คุณยายไปเห็นเรือสัมปั้นที่เขาต่อไว้เรียบร้อยแล้ว

คุณยายถามราคาเขาหรือเปล่าราคาเท่าไหร่
เขาจะให้ลำนี้บอกลำนี้ก็ดีแต่ว่าลำเล็กหน่อย

ลำนั้นเนี่ยเขาบอกเขาซื้อมาห้าหมื่นนะ
แต่เขาบอกว่าคุณยุวรรดาก็ใจดี
บอกเห็นทีมข่าวไทยรัฐทีวี อยากจะช่วยเหลือคุณยาย
ขายเรือลำนี้ให้สามหมื่นห้า
ทางไทยรัฐทีวีเนี่ย เลยซื้อเรือลำนี้มอบให้กับคุณยายนะฮะ
จะได้เอาไว้ใช้นะคุณยายนะ
พายไปไหนมาไหนจะได้ไม่ต้องน้ำรั่ว

แต่ไม้พายที่บ้านมีแล้วอันไหนถนัดใช้อันนั้นก็ได้
ยกเรือมาไม่ไหวภาคภูมิยกเรือไม่ไหว

ไหวไหมพายเรือลำนี้ไหวไหมลำที่ไปดูวันนั้น
ชอบไหมแล้วชอบไหมลำนี้

แต่พายไหวใช่ไหม

ครับ อุตส่าห์ไม่พายมาให้เลยไม่พายังไม่นะ

เรืออยู่ไหนอยู่ยายอยู่
เดี๋ยวเรือได้แน่เดี๋ยวเอาไปให้ถึงบ้านเลย
เอามาในสตูไม่ไหวจริง

รู้จักท่านรองนายกไหมรักษาการนายก

ยังไม่เคยไม่รู้จัก
ยังไม่รู้จักท่านทำหน้าที่นายก

ไปทางนายกอบจรัชบุรีด้วย
ได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์
ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง